เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณตาวัยแปดสิบห้าปี

ขี่รถออกจากบ้านบอกคุณยายว่าจะไปตลาดหน่อยนะ

อนุญาตเบลอภาพไว้หน่อยนะครับแต่ว่าคุณตาเนี่ยจักรยานยนต์คว่ำอยู่
ร่างคุณตาก็คว่ำอยู่ลักษณะคว่ำหน้า
นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานนะนี่คุณยายฮะคุณยายก็มาดู
คือคุณยายเนี่ยเข้าไปดูสภาพศพเนี่ยพร้อมกับที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ย
ตรงนี้ฮะท้ายทอยคุณตาเนี่ยมีรอยอยู่ลักษณะเหมือนกับจะถูกตีถูกฟาด
หรือจะถูกอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยรอยแบบเนี้ยแล้วคุณยายบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีนะคะ
ใช่คุณตาไม่ได้มีแผลเป็นไม่ได้มีแผลอะไรทั้งสิ้น
เกิดอะไรขึ้นแต่เงินนะ ทรัพย์สินอะไรต่างอยู่ครบนะฮะ
เงินติดตัวอยู่พันหนึ่งมีลอตเตอรี่อยู่ด้วยใบหนึ่ง
จะไปตรวจลอตเตอรี่ที่ตลาดก็ยังอยู่ทุกอย่างอยู่หมด
นี่เป็นขากลับจะกลับบ้านนะฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คุณตาบัญชัยนะครับนามสกุลปิยะพัทรกุลอายุแปดสิบห้าปีนะฮะ
เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตรงทางที่ก่อนจะเข้าบ้านนะฮะ
ก็เป็นพื้นที่บ้าน ตำบลบางตีนเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ความคืบหน้าของเรื่องนี้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณตาบัญชัยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับได้คุยกับคุณยายประยูน
ภรรยาของคุณตาที่เสียชีวิตนะคุณยายบอกว่าเมื่อวานตอนเช้ามืด
สามีเนี่ยออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดแล้วก็กลับมาแล้วนะ
ปกติแกจะขี่จักรยานยนต์ของแกอยู่ พอเก้าโมงเช้าออกไปอีกครั้งหนึ่งบอกว่า
จะเอาลอตเตอรี่เนี่ยไปตรวจรางวัลที่ร้านซ่อมรถที่หน้าหมู่บ้านหน่อยมีอยู่สามใบ
เป็นร้านของเพื่อนรุ่นน้องตอนนั้นยายก็ให้เงินตาไปพันหนึ่งนะ
ตาก็มีเงินติดตัวอยู่อีกสักประมาณร้อยกว่าบาทร้อยหกสิบนะครับ
ปกติตาก็จะไปอย่างนี้ทุกวันนะออกจากบ้านเก้าโมงเช้าสักสิบเอ็ดโมงก็กลับถึงบ้าน
แต่เมื่อวานสิบเอ็ดโมงครึ่งยังไม่ถึงบ้าน ยายก็เลยเดินออกไปดูครับ
ถือไม้เท้าค้ำนะครับเดินไปดูที่ปากทางเข้าบ้านว่าเอ๊ะ
ทำไมยังไม่มาสักทีนึงปรากฏเนี่ยฮะนี่คือปากทางเข้าบ้านของคุณยาย
เห็นคุณตาเนี่ยนอนคว่ำหน้าทับรถจักรยานยนต์อยู่
พอไปดูใกล้ใกล้เอ้าเสียชีวิตแล้ว อืม
ยายบอกยายก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรแต่มันก็มีรอยแบบลักษณะเป็นแผลฟกช้ำ
อยู่ที่ท้ายทอยของคุณตา นี่ฮะ คือตาเองเนี่ยเวลาอยู่บ้านก็ถอดเสื้อตลอด
ยายยืนยันว่าไม่มีนะฮะไม่มีแผลแบบนี้ แล้วไม่เคยมีปัญหากับใคร
ไม่เคยทะเลาะกับใครด้วยไม่มีใครมาปองร้ายแน่นอน ดูในตัวเงินยังครบนะฮะ
หนึ่งพันที่คุณยายให้หนึ่งร้อยหกสิบบาทของตาเองเนี่ย
ครบหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทลอตเตอรี่สามใบอยู่ครบ
เพราะฉะนั้นยายบอกว่าไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์นะไม่มีข้าวของอะไรที่ฝากซื้อจากตลาด
ก็แสดงว่าอุบัติเหตุเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นที่ขาไปหรือเปล่า ค่ะ
คือคุณตาออกจากบ้านเก้าโมงนะสิบเอ็ดโมงปกติต้องถึงบ้าน
โมงครึ่งยายไปดูแสดงว่าขาไปก็คือประมาณเก้าโมงเนี่ยออกไปเนี่ย
ต้องเกิดเหตุแล้วคุณยายบอกนะฮะแต่คุณยายก็แปลกใจเกี่ยวกับเรื่องของรอยช้ำ
ลักษณะรอยกรีดที่ไทยทอยนี่แหละว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการตายของสามีหรือเปล่า
มันเขียวมันเขียวแล้วมันมีรอยขีด

ตอนที่ป้าออกไปดูนะคะ
น้องสาวของคุณตาบัญชัยนะครับ
อายุแปดสิบสองแล้วคุณตาอายุแปดสิบ
น้องสาวก็คือนางวันนา
นี่ฮะขอเรียกว่าคุณยายวันนากันแล้วกันนะ

เมื่อเช้าเนี่ยก็ไปที่ที่เกิดเหตุนั่นแหละนะ

แกไปเห็นมะพร้าวแห้งลูกหนึ่งนะ
ถ้าดูที่เกิดเหตุเนี่ยจะเห็นว่ามีต้นมะพร้าวเยอะนะฮะ
เป็นทางเข้าบ้านลักษณะเป็นเลือกเป็นส่วนด้วยนะครับ
นี่ฮะเนี่ยลูกมะพร้าวแห้งลูกนี้นะครับ
มันเหมือนมันเพิ่งหล่นมาจากต้นนะ
เป็นต้นที่ปลายยอดลำต้นเนี่ย
มันยื่นเข้ามาที่กลางถนนทางเข้าบ้านพอดี
นี่คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราไปดู
ถนนทางเข้าบ้านเนี่ยมันจะเป็นยอดมะพร้าวอยู่
อยู่ยอดหนึ่งที่มันจะมีลูกมะพร้าวเนี่ยมัน

คุณยายวันนาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า

ตอนที่พี่ชายกำลังขี่จักรยานยนต์จะออกจากบ้านเนี่ย
แล้วลูกมะพร้าวเนี่ยมันหล่นลงมาพอดี
แล้วมันเข้าที่ศีรษะเข้าที่ไทยทอยตรงนั้นพอดี
ลักษณะการขี่รถพี่ชายเนี่ยรถก็เลยคว่ำ
แล้วพี่ชายก็ล้มฟุบคว่ำหน้าอยู่กับรถจักรยานยนต์
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นไปได้ไหม
นี่ฮะลูกมะพร้าวหล่นลงมาเข้าไทยทอยพอดี
คำถามอ้าวแล้วทำไมมันไม่ช้ำอย่างเดียวมันมีรอยกรีดด้วยอะ

คุณยายวันนาบอกว่ามันก็อาจจะเป็นพวกเปลือกมะพร้าว
รอยคมรอยเปลือกที่มันแตกหรือว่ารอยอะไรสักอย่างหนึ่งของมะพร้าวที่มันคมอะ
มันอาจจะบาดฝังเข้าไปก็ได้แบบเนี้ยเห็นไหมฮะ
ก็อาจจะทำให้ตอนนั้นตาก็เสียหลักล้ม

ล้มก็อาจจะหมดสติเป็นลมหรือว่า ไม่มีใครมาเห็น
โอ้โหกว่าคุณยายจะมาดูก็สิบเอ็ดโมงกว่าก็ขาดใจเสียชีวิตไป
ผลการชนะสูตรเบื้องต้นของแพทย์ที่ออกมาก็บอกว่าบาดแผลตรงท้ายทอยเนี่ย
ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้ พี่ชายเสียชีวิตนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งว่า
มันจะเกิดจากอะไรถ้าเกิดว่าลูกมะพร้าวตกหล่นใส่ปุ้ง
แล้วรถคุณตาล้ม แล้วก็คว่ำหน้าลงไปตรงเนี้ย ค่ะ
อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นร่วมด้วยหรือเปล่า
พอฉันเห็นแล้วฉันก็คงไม่ค่อยติดใจอะไรเท่าไหร่
ก็คิดว่าเป็นลูกมะพร้าวหรือเปล่า
ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันจะหล่นกวางหัวเป๊ะนี่เป็นไปไม่ได้
เขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ก้มหน่อยใช่ไหมมันก็อาจจะมากระแทกต้นคอ
ทีแรกก็ยังไม่ค่อยติดใจว่ามีคนมาตี
ก็นึกว่าเข้ามีคนเข้ามาจะมาเอาอะไรแล้วไปเจอไปว่าเขา
แล้วก็ตีเอาทีแรกก็จิตใจอย่างนี้
ตอนหลังไปเห็นลูกมะพร้าวก็ไม่ก็ไม่ติดใจ
เพราะว่าคุณยายวันนาบอกว่าพี่ชายเวลาขี่จักรยานยนต์เนี่ย
พี่ชายจะมีลักษณะก้มหน้าหน่อย
เหมือนภาพที่เราทำกราฟิกประกอบเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ลักษณะการขี่รถจักรยานยนต์ของคุณตาบัญชัยเนี่ยเห็นไหมฮะ
คุณยายวันนาบอกว่าพี่ชายเนี่ยหลังจะคล่อมหน่อย
จะแบบโค้งตัวมาข้างหน้าหน่อย
ตอนลูกมะพร้าวลงมาเนี่ยมันอาจจะเข้าไทยทอยพอดี
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนะครับที่ตำบลบางตีนเป็ด
ผู้ใหญ่สำเริงบอกกับเรานะครับบอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลหลักฐาน
รวมทั้งข้อมูลจากตำรวจ
เชื่อว่าตาบัญชัยน่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนั่นแหละ
แต่จะเป็นอุบัติเหตุลักษณะไหนตอนนี้ก็ยังอธิบายยาก
เพราะไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
แต่มั่นใจว่าไม่ได้ถูกฆาตกรรมไม่ได้ถูกทำร้ายอย่างแน่นอน
เพราะคุณตาเองไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
จากการสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านที่เจอคุณตาเนี่ย
ก่อนที่จะเสียชีวิตตอนเช้าไปซื้อกับข้าวมาก่อน
ก็ไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรเกิดขึ้นนะ
ที่จากดูจากที่เกิดเหตุกับ
รัศมีของทางทางต้นมะพร้าวพิกัดลงที่จะลงมานั้นมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ
ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้
ทั้งเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยครับนะตอนนี้
แต่ด้วยแกอายุเยอะเนอะแปดสิบกว่าเนอะ
ก็อาจจะไม่มีแรงที่จะพยุงตัวเองขึ้นแล้วไม่มีใครมาพบเห็นอย่างนี้
ก็ทำให้แกหมดสติแล้วเกิดเสียชีวิตแล้ว
ที่หมู่บ้านผมเนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านแบบช่วยเหลือกันนะเนอะ
มันไม่ค่อยมีอะไรเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโจรเรื่องยาเสพติดอะไรผมจะไม่
ส่วนใหญ่จะไม่มีเลยครับส่วนตัวของคุณลุงเนี่ยเขาก็เป็นคน ที่ไม่มีปัญหา
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครนะฮะ
ก็เช้ามากลางวันแกก็ไปซื้อกับข้าวกินแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างนี้

นี่นะฮะท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ย
คุณตาจะเกิดเหตุตอนขาไปหรือขากลับ

ตอนเช้าไปซื้อกับข้าวมารอบนึงรอบที่สองเก้าโมงเนี่ยจะไป
หลีนะครับเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถที่คุณตาแกจะไปตรวจลอตเตอรี่ครับเฮียหลี

ปกติเนี่ยตาบัญชัยแกจะมานั่งเล่นที่ร้านเกือบทุกวันนั่นแหละนะ
เก้าโมงเนี่ยจะมาแล้ว
ยิ่งวันหลังออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะเอาใบสลากเนี่ยมาตรวจรางวัล

ตามภาษาคนเท่าคนแก่ใช่ไหมครับ
ก็ตรวจจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่แหละ

ไม่ได้ตรวจทางออนลงออนไลน์อะไรหรอก
แต่เมื่อวานเนี่ยผิดสังเกต
เอ๊ะรางวัลก็ออกไปแล้ว
ทำไมเมื่อวานเนี่ยตาบัญชัยไม่มาเหมือนเดิม
จนมารู้ข่าวว่าเอ้าเสียชีวิตแล้ว

ที่กลายเป็นว่าต้องมาอ่านข่าวการเสียชีวิต
ของคนใกล้ตัวคนรู้จักมักคุ้นกัน
เฮียหลีคาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนั่นแหละ
เพราะช่วงหลังเนี่ยคุณตาบัญชัยแกเริ่มมีอาการมือสั่นแล้วนะ
จากโรคชะลาเนี่ยอายุแปดสิบห้าแล้วนะ
เพราะฉะนั้นตอนที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วถ้าเป็นไปตามคาดก็คือ

รถล้มปุ๊บแกฟุบลงไปเนี่ยด้วยอาการโรคชะลาก
หรือว่าอาการทางร่างกายอะไรมันอาจจะทำให้แก ช็อกน็อกแล้วก็เสียชีวิตไปเลยก็ได้
แล้วช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
บัญชัยแกเพิ่งเคยเกิดอุบัติเหตุซี่โครงหักมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย
ก็แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
ญาติพี่น้องภรรยาโดยเฉพาะน้องสาวนี่ร้องไห้ไม่หยุดเลยนะครับ
ที่สูญเสียพี่ชายไปแบบโอ้โหไม่ทันได้ตั้งตัว
ผลการชนะสูตรศพเนี่ย แพทย์ระบุว่าคุณตาบัญชัยเสียชีวิต
จากสภาวะหัวใจล้มเหลวนะฮะ
ก็คาดว่าจะสืบเนื่องมาจากเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั่นแหละ
นำไปสู่สภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับ